กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ยบอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้จะพาไปตะลุยสวนชมต้นพระเทศ

หลายคนอาจจะไม่รู้จักต้นจันเทศว่าเป็นยังไง
วันนี้ดาวจะพาไปที่ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงา
ซึ่งต้นจันเทศเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงา
มีลักษณะเป็นพุ่มขนาดใหญ่
ชาวบ้านนิยมนำผลจันเทศมากินสดๆกับพริกเกลือ หรือน้ำปลาหวานก็แซ่บ
แถมนำมาแปรรูปเป็นลูกจันเส้นสามรส ลูกจันแช่อิ่ม และน้ำลูกจันหวานเจี๊ยบ

จนกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดพังงาอีกด้วย
โดยทางเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer พังงา มีคุณจุธามาสส่องแสงเป็นประธานกลุ่ม ได้รวบรวมสมาชิกมาร่วมกัน เพิ่มมูลค่าให้กับลูกจันเทศ ต่อยอดเป็นเจลลี่ลูกจันทร์ กัมมี่ลูกจันทร์และน้ำลูกจันหมักคอมบูชา
ว้าว น่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่เพียงแค่ผลของจันเทศเท่านั้นที่มีประโยชน์
เพราะรกจันทร์และเมล็ดของผลจันทร์ก็มีประโยชน์เช่นกัน เราพยายามอยากทำให้ทุกอย่างมันเป็น zero waste
คือใช้ได้ทุกอย่างเลยทุกส่วนเราก็มองว่าจริงๆ
คุณทางยาของตัวลกจันทร์แล้วก็เมล็ดจันทร์เนี่ยมันมีมูลค่าสูงนะคะเขารับซื้อกันราคาแพงด้วย
ซึ่งรกจันทร์และเมล็ดจันทร์ที่คุณจุธามาศพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มได้นำมาทำเป็นยาดมสมุนไพร
ภายใต้แบรนด์ยังเฮิร์บซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม
ส่วนวิธีการทำไม่ยากเกินใจ เริ่มจากเตรียมดอกจันเทศตากแห้ง
เมล็ดจันเทศที่กระเทาะเปลือกออกแล้ว กานพลู กระวาน พริกไทย
พิมเสน การบูนและเบนทอลนำส่วนผสมมาโขลกโขลกโขลก
รวมกันให้ละเอียดจากนั้นนำไปหมักไว้ หนึ่งถึงสอง เดือน
เพียงเท่านี้ก็จะได้ยาดมสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมหอมเป็นเอกลักษณ์
ดมแล้วสดชื่น เหมาะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นแพ้สารเคมีด้วยนะจ้า
นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีสินค้าแปรรูปเป็นน้ำมันเหลืองและลูกประคบ
เพื่อดูแลสุขภาพอีกด้วย ว้าวไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าต้นจันเทศ
จะสามารถต่อยอดแปรรูปเป็นสินค้าที่มีคุณภาพได้อย่างหลากหลาย
สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน แถมยังเชื่อมโยงการเกษตรและการท่องเที่ยวเข้าหากันได้อย่างลงตัว
เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติ ชื่นชอบยาดมสมุนไพรของกลุ่ม Young Smart Farmer เป็นอย่างมากเลยจ้ะพี่น้อง
และในเมื่อกลุ่ม Young Smart Farmer พังงาเขามีของดี ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า